มาดูต่อกันที่เรื่องนี้กันบ้างดีกว่านะคะ
เพราะว่ารักมากก็เลยจิ้นมาก
ก็เลยเป็นเหตุให้เกิดปมดราม่าขึ้นมานะคะ
สำหรับการเล่นละครของเจมส์จีรายุแล้วก็แต้วนัทพรค่ะ
คือมันดูแบบเคมีเข้ากันเข้ากันลงตัวไปทั้งหมดเลยนะคะ
จนกลายเป็นว่ามีเอฟซีบางส่วนนะคุณ
อินจัดอยากให้สปาร์ครักกันจริง
แล้วก็ลามไปนู่นแฟนตัวจริง
คือแต้วเขามีแฟนอยู่แล้วใครก็รู้นะคะ

มานานต้นอาจนะคะเป็นแฟนกันมาตั้งหลายปีแล้ว
มีบางคนไปคอมเมนต์บอกว่าเนี่ยเลิกกับแต้วไปเลย
ไม่เหมาะกันหรอกแต้วเขาเหมาะกับเจมส์จิมากกว่า

เอาเป็นว่าคนกลางอย่างเจมส์จีรายุ
ฟังแบบนี้แล้วจะรู้สึกยังไงนะคะไปฟังเจมส์กันเลยค่ะ

ใช่ก็อยากให้ทุกคนได้มีความสุขกับในละครแค่นั้นเอง
แต่เขาจิ้นกันรุนแรงไป
ก็แล้วแต่คนจะคิดนะครับ
แต่ยังไงมันก็คือในขอบเขตของการแสดงอยู่ดี

เขาอาจจะแบบเข้าใจผิดเพราะเหมือนก่อนหน้านี้ก็มีว่าเออเจมส์ลงรูปแต้วเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ทุกคนก็เข้าใจแหละครับว่ามันคืองาน
ทุกคนก็เข้าใจแต่ว่าก็อาจจะมีแบบ
คนที่ชื่นชอบละครมากอะไรอย่างนี้ที่ดูแล้วเขาก็อิน
เป็นไปไม่ได้ครับยังไงพี่แต้วก็เป็น
เป็นพี่สาวที่แบบน่ารักมากที่สุดของผมครับผม
บางคนไปคอมเมนต์ในอินสตราแกรมของคุณต้น
บอกว่าให้ลบรูปคู่กับแต้วออกไป
คุณไม่เหมาะกันเขาเป็นแฟนกันเย็น
ดึงสติแป๊บนึงเขาเป็นแฟนกันอยู่แล้ว
เจอกันก่อนเจอเจมส์จีอีกนะคุณ
แต่เจมส์จิก็ตอบดีเนาะยังไงแต้วก็เป็นพี่สาวที่น่ารักอยู่แล้ว

โนกันในละครพอนะจ๊ะชีวิตจริงเนี่ยเขามีแฟนกันแล้วนะจ๊ะ